สำหรับการออกคำสั่งปิด สามสิบเอ็ด สถานที่ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
หลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันนี้เข้าข่ายไหม
ตกลง สามสิบเอ็ด สถานที่มีที่ไหน ยังไงบ้าง ค่ะ
เอาแจกแจงให้ฟังอธิบายให้ฟังแบบละเอียดละเอียดเลยก็แล้วกันนะคะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานคร
ก็ออกมาเปิดเผยหลังประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
บอกว่าที่ประชุมเห็นชอบยกระดับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แล้ว
ออกประกาศสั่งปิด สามสิบเอ็ด สถานที่
เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ

ที่แรกนะคะโรงมหรสบ
หลายคนบอกไม่แน่ใจโรงมหรสบนี่มันคืออะไรยังไงบ้าง
ก็พวกโรงหนังโรงละครโรงมหรสบทั้งหลายแหล่ปิดหมดเลยนะคะ
สวนน้ำสวนสนุกสวนสัตว์
หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วสถานที่เล่นสเก็ตนับไหม

สระว่ายน้ำสาธารณะหรือกิจกรรมอื่นในธรรมนองเดียวกัน

ก็คือรวมทั้งพิพิธภัณฑสถาน

สถานที่ที่รวบรวมสิ่งของให้คนเข้าไปดูอะค่ะ

สมุดไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดสาธารณะ

สถานเลี้ยงเด็กในโรงพยาบาลอนุญาตให้เปิดได้

ยกเว้นที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืน
เป็นปกติธุระให้เปิดได้

สถาบันลีลาศหรือสอนลีลาศ

สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก
ลินิกเสริมความงามสถานเสริมความงาม
คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม

สถานประกอบการนวดแผนไทยนวดฝาเท้า

สถานที่มีการแสดงหรือการละเล่นสาธารณะ
สถานที่ให้บริการห้องประชุมห้องจัดเลี้ยง

หรือสถานที่ที่มีลักษณะคล้ายกัน

ดูเรื่องของเวลาเปิดปิดของห้างสรรพสินค้า
หรือว่าศูนย์สรรพสินค้ากันหน่อยนะคะ
เปิดสิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่มนะคะ
แต่ก็ต้องดูอีกนะเพราะว่าในแต่ละพื้นที่
แต่ละจังหวัดเขามีมาตรการไม่เหมือนกัน
บางจังหวัดประกาศให้ปิดสองทุ่มก็มี
แต่ว่าถ้าประกาศจากกรทมนะคะ

ห้ามจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายทั้งหมด
ร้านอาหารภายในห้างเปิดได้นะคะ
แต่ให้จัดที่นั่งห่างกันสองเมตร
ถ้าน้อยกว่าสองเมตรต้องมีฉากกั้นเท่านั้น

ตอนนี้ร้านเสริมสวยก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงยังไงดี

อนุญาตให้ประกอบกิจการได้ก็คือ
อนุญาตให้สระตัดซอยแต่งผมได้
แต่ต้องไม่มีคนนั่งรอในร้าน

สนามกีฬาทุกประเภทต้องไม่มีการเล่นและแข่งขันทุกประเภทนะคะ
สวนสาธารณะลานพื้นที่กิจกรรมสาธารณะ
สถานที่ออกกำลังกายสนามกีฬาลานกีฬา

เปิดตีห้าปิดสี่ทุ่มนะคะ
ประเภทของกลุ่มสวนสาธารณะต่างนะคะ

จัดเลี้ยงสังสรรค์เข้าค่ายถ่ายภาพยนตร์

กิจกรรมทางศาสนาปฏิบัติธรรม
ปะญาติที่เกินกว่ายี่สิบคน

ก็คือ เก้า พฤษภาคมนะคะ
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ

หลังจากนั้นอนุญาตให้ขายแบบ
อีกครั้งว่าต้องจัดที่นั่งห่างสองเมตรเหมือนกัน
ถ้าน้อยกว่านั้นต้องมีฉากกั้นนะคะ

ก็เห็นว่าประชาชนให้ความร่วมมือนะ

มีความตั้งใจอย่างเดียวเลยก็คือ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันดีขึ้นให้เร็วที่สุด

ทำได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นผล

ของคนกรุงเทพด้วยนะคะบอกว่า

รับฟังเสียงของประชาชนให้มากกว่านี้
มากกว่าการเอาไปคิดเองทำเอง

ก็คิดว่าช่วยนะคะ
อย่างน้อยการใส่หน้ากากก็คือป้อง
กันเชื้อจากตัวเราสู่คนอื่นแล้วก็ป้องจากคนอื่น
เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าก็เราก็ต้องแบบทำตามมาตรการนะคะก็ค่อนข้าง
ที่ต้องทำให้เข้มงวดหน่อยฟังกันหน่อยอีกนิดนึงอะครับทั้งคู่
ครับทั้งคู่ไม่ได้แค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรอกครับ
จะแบบ ฟังแล้วก็อาจจะยอมรับเปลี่ยนไม่ดื้อ

ลำดับคิวลูกค้า รับลูกค้าในจำนวนที่จำกัดอ่าไม่ให้อ่าไม่ให้มีแบบว่าลูกค้ามา

ในร้านที่รับได้ค่ะก็คืออย่างน้อยก็คือ

แล้วก็ทำหัตถการ

ทำคอร์สที่นานๆออกไปอย่างเงี้ย

แต่กระทบไหมก็กระทบค่อนข้างเยอะ

เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เปิดให้บริการก็ยังเปิดอยู่